คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมชอบกินส้มตำไหม

แซ่บหลายเลยแซ่บอีหลีเลยนะ

เดี๋ยวบางคนจะหาว่าปูที่ร้านนี้ไม่สด
ที่ร้านเขาก็เลยทำสดแบบนี้
ให้กินคุณผู้ชมไปดูคลิปกันฮะ
ค่ะ ยกวงกลับมาร่วมงานบุญบ้านน้องอีกที หวังพบคนดีหน้าเวทีเหมือนปีก่อนมา อายออกมาลำอยากย้ำคำเคยสัญญา

เดี๋ยวคือ ตู่ยังไม่ตาย
ตั้งแต่อยู่ในถุงแล้วอะมันไต่อยู่อย่างนี้
มันยังไตอยู่เลยเดี๋ยวจะหาว่าไม่สดใช่ไหม
อยากกินปูสดใช่ไหมนี่ไง

กินลงไหมฮะ นี่แหละฮะโอ้โหเขาแชร์กันไปเยอะมากเลยนะฮะ ไม่ไหว
โดยระบุข้อความว่าส้มตำไทยแท้แท้สุด
ไม่มีปูปลอมผสมแฮชแท็กงงแฮชแท็กเป็นงง

แท็กสงสารน้องก็คือน้องปู
แฮชแท็กไม่เคยเห็นแฮชแท็กสุดปัง
โอ้โหคุณถุงส้มตำปูมีตัวเป็นสามตัว
เดินอยู่ในถุงเทส้มตำลงถาด
ปูเป็นเดินวนถาดนะฮะ
ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์นะฮะก็พอเห็นนะเขาก็ขำ

ชาวเน็ตบอกโอ้โหเดี๋ยวจะหาปูไม่สดเหรอเนี่ยสด
สดจากนาหลังร้านแน่เลยนะครับ
บางคนบอกว่าลองแกะดูใส่ถ่านไว้หรือเปล่า
หมายถึงเจ้าปูพวกนี้ปูปลอมหรือเปล่า
ส่วนบางคนบอกว่าไม่กล้ากินน้องยังดุ๊กดิ๊กอยู่เลย
มันสดก็จริงแต่ว่าใครจะกินลงล่ะฮะ
บางคนสงสัยเรื่องจริงหรือเปล่า
หรือว่าเป็นเรื่องเล่าเรื่องสนุกกันนะฮะ
ต้นโพสต์คอมเมนต์ตอบบอกว่าเรื่องจริงครับ

หลายคนก็สงสัยว่าแม่ค้าดองแม่ค้าตำส้มตำเนี่ย ตำยังไง
คือจริงถ้าใส่ปูไปมันก็ต้องตำเข้าไปด้วยใช่ไหม
หรือว่าเขาแบบว่าไม่ได้ตำแล้วเอาปูมาใส่ทีหลังหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยวิธีการตำส้มตำเขาตำยังไง
ก็เวลาใส่ปูเข้าไปเขาก็ต้องตำไปด้วย
เพราะว่าเหมือนแบบน้ำดองปูมันจะได้ออกมา

หรือไม่เขาต้องหักกลางตัวเลยนะ
หักปูครึ่งท่อนเลยครึ่งตัวเลยแล้วก็ถึงใส่ลงไป
มันจะมาสดขนาดนี้ได้ยังไงนะครับ
แล้วก็เจ้าของคลิปเขาโพสต์ล่าสุดออกนะ

ก็รู้สึกตื่นเต้นตำปูไทยกุ้งสด
ตอนนี้ทะลุหนึ่งล้านวิวภายในไม่กี่ชั่วโมง
แท็กสดจัดแฮชแท็กสดจริง
แท็กถ้าตำป่าคงจะมีงูออกมาด้วย
หรือมีสัตว์ป่าออกมาด้วยนะครับ

ทักแชทเข้าไปพูดคุยกับเจ้าของแอปเนี่ยนะฮะ
ติ๊กต๊อกเนี่ยนะฮะที่ลงโพสต์เนี่ยนะฮะ
ก็คือคุณณฑีทรเมืองกลาง
หรือว่าคุณฟอร์มอายุยี่สิบเอ็ดปี
เล่าให้ฟังว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง
เมื่อวันที่หกตุลาคมเมื่อวานนี้เอง
เดินทางไปเที่ยวบ้านเพื่อนที่จังหวัดกรสิน

แม่ค้าได้ยินเป็นปูไต
หรือว่าเขาสั่งส้มตำแบบปูไทย

มันมีมันมีเมนูแบบนี้จริงนะคุณ

คือเขาบอกว่าอย่างที่อย่างที่กาลสิน
เขาเรียกเมนูแบบนี้ว่าส้มตำปูไต่

คือคนโพสต์เขาบอกว่าเขาก็ไม่เคยรู้จักเมนูนี้เลยนะ

ว่ามีตำปูไต่แล้วปูเป็นมันจะไต่แบบนี้นะฮะ
เนี่ยถ้ามันมีจริงเนี่ยเพิ่งจะรู้เป็นครั้งแรกเลยนะฮะ
แล้วก็ตัวคุณฟอร์มเองเขาบอกว่า
เคยไปที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

เขาอยู่ภาคกลางเขาเลยอาจจะไม่เจอเมนูส้มตำพิษดารอะไรแบบนี้

คนที่จังหวัดกาลสินเขามีใช่ไหม

นี่มีชาวกาลสินดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่ตอนนี้ไหมคะ

มีไหมส้มตำปูไต่แล้วมันออกมาเป็นแบบนี้ไหม
หรือบางคนเขาจะชอบปูแบบสดจริง